ผู้หญิงคนนี้นี่เขาก็ขับกระบะมาปรากฏว่าพุ่งข้ามเลน
พอข้ามเลนปั๊บมาชนกับมอเตอร์ไซค์ของนักศึกษาฝึกงาน
สรุปคือนักศึกษาเสียชีวิตเลยค่ะ

คือกระบะคันนี้นะที่เขามาเหมือนกับเขาพยายามจะแซง
แล้วก็รถเสียหลักพุ่งมาตรงนี้
ลูกศรเขียวนั่นคือน้องนักศึกษาฝึกงานขี่ผ่านมาจังหวะนั้นพอดีค่ะ
น้องเนี่ยกระเด็นไปชนกับป้ายเนี่ยปะยางถ่วงล้อเนี่ยนะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นตรงริมถนนหน้าร้านปะยาง
อยู่ที่พนมทวนของกาญจนบุรี
นักศึกษาฝึกงานที่เสียชีวิตอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยชื่อนายจารุกิจเที่ยงธรรมค่ะ
แล้วเจอมอเตอร์ไซค์ของนักศึกษากระเด็นไปซุกอยู่ใต้รถบรรทุกสิบล้อ
แล้วรถกระบะที่เสียหลักพุ่งข้ามเลนมานี่ก็คือ
นางสุมาลีไฝเพชรอายุสี่สิบเก้าปีเป็นคนขับ
คนขับกระบะเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ก็บอกว่ากำลังจะไปทำธุระพอมาถึงจุดนี้เนี่ยมีกระบะนิสสันนาวาร่าสีดำน่ะแซงขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนเลน
ทีนี้เธอก็เลยต้องเบรกหลบแล้วก็เสียการทรงตัวนี่ยกมือไหว้ขอโทษแบบนี้นะคะ
รถเธอพุ่งข้ามเลนไปแล้วก็บอกเสียใจที่ทำให้น้องนักศึกษาเสียชีวิตอยากขอโทษค่ะ

สพพนมทวนนะคะก็นำตัวคนขับกระบะไปโรงพัก
เพื่อสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท